นี่คือหยอดคำหวานคำคมมาขนาดนี้ไม่ใช่ว่าจะเล่าเรื่องคู่รักอะไรนะ
แต่จะมาเล่าเรื่องคู่ซีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คู่นี้เนี่ยหลังจากที่ได้มาแสดงละครด้วยกันใช่ไหม
โอ้โหเข้ากันดีเป็นปี่เป็นฉุยคุณผู้ชม
ลงคลิปติ๊กต๊อกด้วยกันบ่อยมากเวอร์นะคะ

ติ้งใสแบบฉบับเพื่อน สาว ก็ มีเหมือน กัน Who's the funny one?
หรือจะคอนเทน ต์ แบบฮา รั่ว Who's more romantic?

บางทีเนี่ยสองสาวเขาก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยเหมือนกันนะเล่นกันเป็นหมู่คณะ
เลยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ นี่คือตัวไอไอ สัตว์จำพวกลีเมอร์พบได้บนหมู่เกาะมาดากัสการ์เท่านั้นครับ ตามเรื่องเล่าขานว่ามันคือปีศาจ สิ่งที่สามารถฆ่าทุกอย่างได้ด้วยการชี้นิ้ว ความจริงเป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าเหนือธรรมชาติแต่เรื่องนิ้วนั้นมันก็ไม่ผิดนะครับในการหาเหยื่อ
มันใช้นิ้วสารพัดประโยชน์ของมัน
เมธาวินของเราเนี่ย คุณผู้ชม แล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นนะว่ามีคนแอบกั้นกั้นขำอยู่นะคือต้องบอกว่าติช่าและมินเนี่ยเขาเป็นดาว ติ๊กต็อก ทั้งคู่ปล่อยอะไรมาก็ปังตลอดนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้ก็เข้าขากันดีเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกันมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ค่ะคู่ของมิ้นท์ชาลิดาแล้วก็บอมธนินนี่สองคนนี้เขาก็ซีปึกนะคะไม่บอกนเสียงหล่อ ค่ะะก็ไม่รู้นะจ๊ะว่าคู่นี้เขาซีกันขนาดไหน

เห็นภาพอยู่บ้านมิ้นมากกว่าบ้านตัวเองซะอีกนะ

มันก็ต้องมีการปล่อยของกันซะหน่อยนะ
คลิปรั่วก็มีคลิปหมู่คลิปครอบครัวก็ขำเหมือนกัน
แต่ดูท่านุ่มบอมจะแพ้คลิปนี้นะคะ

แต่ถ้าตัวจริงเข้ามาแบบนี้จะเอาอะไรไปต้านล่ะจ๊ะ

หวานบ่ฮู้ใจ ปากน้องสิฮู้ใจ น้อยนี่น้อยนี่น้อยนะ น้อยนี่น้อยนี่ เออภูผาเขาโดนบังคับมาหรือเปล่า
แต่บอกเลยนะว่าใครก็สู้ภูผาไม่ได้แล้วนะ

เอาปิดท้ายกันที่สาวสวยจากช่องเจ็ดสีนะจ๊ะ
น้องชิงชิงคาริสาคือหลังหลังเนี่ย
เธอมาเต้นกับพระเอกร่วมช่องอย่างบอสชนะกันมากบ่อยเวอร์นะคุณผู้ชมนะ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยคู่นี้เคมีเข้ากันดีนะ
เต้นกันคลิปไหนคลิปไหนเนี่ยยอดวิวยอดไลค์ไม่ธรรมดาเลย
จนมีหลายคนส่งเสียงเชียร์ว่าอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ย
เล่นละครประกบกันอีกสักเรื่องหนึ่งดีไหม
หลังจากที่เคยมีผลงานร่วมกันเมื่อสองปีก่อนนะคุณผู้ชมคือน่ารักมากนะ

และไหนคุณผู้ชมค่ะเราก็พูดถึงหนุ่มบอสแล้ว
บอกเลยว่ามีคอนเทนต์ปังมาให้ได้ดูกันอยู่ตลอดนะจ๊ะ
เพราะว่าทั้งเรื่องเต้นเรื่องร้องอะไรแบบนี้เขาก็ครบเครื่องนะคะ
และเราขอเตือนไว้ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้
ระวังนะจ๊ะนั่งดูเพลินอาจจะโดนตกได้ค่ะ
ฉันขอสาปเธอให้เธอดวงไม่ดีชอบใครก็ให้โดนเททุกทีเล่นมือถือก็คอยเน็ตไม่ดีเพราะฉันจะฉาบเธอฉาบเธอว้าวให้รถติดทุกวันนัดใครเอาไว้ก็ไปไม่ทันทำใครไว้ก็คอยโดนเหมือนกัน
โอ้สเต็ปเขาเป๊ะอยู่นะ ชอบเธอน่ารักมากเลยเนาะ
คือเขาดูดีทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดโดนตกไปแล้วหนึ่ง
เต้นติ๊กต๊อกดูติ๊กต๊อกมันทำให้อารมณ์ดีแบบนี้